แล้วก็หลายคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็นักสืบโซเชียลเดี๋ยวจับผิดไปที่ชื่อประเทศบนซองผลการตัดสิน
ก็ซองผลการตัดสินที่สตีฟฮาวีเขายื่นออกมา
ยื่นให้ดูแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นก็ตามนะครับ
แต่ว่าก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์ออกมาและมีคำวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับพิธีกรแบบเต็มเลย
ในฐานะคนที่ทำพิธีกรด้วยกันอย่างคุณบุ๋มปนัดดา
คนนี้ออกมาจำได้เขาวิพักษ์วิจารณ์เรื่องของชุดประจำชาติด้วย
อันนี้ คุณบุ๋มนี่เป็นทั้งพิธีกรและเคยเป็นทั้งนางงามนะ ใช่
ชุดประจำชาติเราก็ได้นะฮะตุ๊กนะครับ
สตีฟฮาวีพิธีกรแจ้งว่าประกาศชื่อผู้ชนะผิด

คุณบุ๋มเนี่ยนะคะก็โพสต์เป็นข้อความเขียนว่า
แต่ก็สงสารอยู่ดี แล้วก็ได้ใส่มงแล้วก็สายสะพายแล้ว

งานพิธีกรต้องเจ๋งจริงๆ
งานพิธีกรต้องตั้งสติจริง
แต่ถามว่าจะมาผิดได้ไหมมันผิดไม่ได้จริง ๆ ครับ
พิธีกรอีกคนคุณอันนบนะ
ถูกต้องค่ะก็ได้ถ่ายทอดมุมมองในฐานะของผู้ที่ทำอาชีพ

บอกว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นกับพิธีกรเวทีนางงาม
ทั้งยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่าถ้าคิดในแง่ร้ายก็คืองานนี้อาจจะมีใบสั่ง
เพราะถ้าประกาศผิดจริงเนี่ยภายในเสี้ยววินาที
ไม่ต้องรอให้เนิ่นนานเป็นนาที สองสาม นาทีแบบนี้นะคะ
หรือว่าถ้าพิธีกรประกาศผิดจริง ๆ ก็เป็นไปได้ยากที่จะคิดนานกว่าจะรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยพูดผิด
สัญชาตญาณของพิธีกรก็จะต้องดูที่ผลที่อยู่ในกระดาษอีกรอบอยู่แล้วเป็นต้น
เขาบอกโอ้โหตรงนี้เป็นโมเมนต์สำคัญนะที่งานพิธีกรจะต้องใส่ใจมาก

คือประกาศช่วงเข้ารอบอะไรว่ากันไปถ้ามันมีผิดมีพลาด
แต่นี่เป็นสุดยอดของการประกาศผลเนี่ยนะฮะก็ต้องระมัดระวังตั้งสตินะครับ
เป็นฝันร้ายของคนที่เป็นพิธีกรจริง
ถูกประทับตราเอาไว้คุณ นะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยก็มีบ้างแหละนะฮะ

แต่ส่วนใหญ่เป็นการชื่นชมและยินดีกับการทำหน้าที่ของน้องแน็ตมากกว่า
ซึ่งเป็นตัวแทนประเทศไทยที่ทำหน้าที่ได้อย่างสวยงามสมศักดิ์ศรีนะครับ
ก็บอกว่าโอ้ครั้งนี้ประเทศไทยถือว่ามีความพร้อมทีเดียวในการส่งน้องแน็ตเข้าไปประกวดนะครับ
แล้วก็ยินดีกับชุดประจำชาติที่ได้
แล้วก็ยินดีกับ ยี่สิบเจ็ด ปีที่สาวงามจากไทยไม่ได้เข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย
แต่ครั้งนี้สามารถที่เข้ารอบสิบคนสุดท้ายได้

ฝากของคุณประเสริฐเจิมจุติธรรมนะครับ
คร่ำวอร์ดในวงการนางงาม แล้วก็เป็นกรรมการตัดสินการประกวดนางงาม
ในแล้วก็ต่างประเทศมาแล้วกว่า สี่ร้อย เวที

ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไม่เพียงจะสร้างตราบาปในใจนางงาม
แสดงถึงความไม่เป็นมืออาชีพของผู้จัดการประกวดแล้ว
ยังไม่สมควรที่จะได้ทำหน้าที่บนเวทีการประกวดใดๆอีกต่อไป
เพราะข้อผิดพลาดที่ร้ายแรงดังกล่าว
แสดงถึงความไม่เป็นมืออาชีพของเขา
แม้ว่าจะออกมาขอโทษแล้วก็ตาม
รวมไปถึงประเด็นที่ถูกตั้งข้อสังเกต
ว่าเป็นการจัดฉากคำข้อคอรหา
ว่ามีเรื่องของธุรกิจมาเกี่ยวข้อง
ก็วิพากษ์กันถึงขนาดที่ว่ากองประกวดต้องการสร้างกระแส
เพราะเป็นปีแรกที่เปลี่ยนมือผู้จัดการประกวดค่ะ
ฟังเสียงคำวิเคราะห์ของคุณประเสริฐดีนะ ลองฟังดูครับ อืม
การประกวดนางงามกับเชิงธุรกิจเกี่ยวข้องไหม
พี่ยังเชื่อว่ามีโอกาสเกี่ยวข้อง
ในบางเวทีเนี่ยมิสฟิลิปปินส์เนี่ยผ่านเข้ารอบการประกวด Miss Universe เนี่ย
หลายต่อหลายครั้ง ห้าหก ปีติดต่อกันละ
ก็บางคนก็ไปตั้งข้อสังเกตว่าเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย
ไปสร้างตึกทรัมป์ทาวเวอร์ไว้ที่มานิลา
มันก็อาจจะมีโอกาสแบบนี้ที่เกิดขึ้นได้ในแง่เชิงธุรกิจ
คือถ้าจะให้ก็ให้กันไปได้เลย แล้วจริงๆแล้วมิสฟิลิปปินส์คนนี้
ดังนั้นให้เขาได้เลยสำหรับการเปลี่ยนเจ้าในปีแรก
ถ้าเขาคิดอย่างนั้นจริงนี่คือการขุดหลุมฝังตัวเอง
คนที่อยู่ในโดยเฉพาะในโลกโซเชียลเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์
เหมือนกับว่าพยายามจะวิพากษ์วิจารณ์ โกโซบิ๊กไปกันใหญ่
เอาภาพของการ์ดมามาต่อกับอันนั้นต่อกับอันนี้อะไรอย่างนี้
พี่คิดว่าเราลองรอดูก่อน
การประกาศผิดอย่างที่ไม่น่าให้อภัย
เพราะว่าทั้งหมดนี้เป็นการเป็นทำให้ทุกคนเสียหมด

ซึ่งกองประกวดเป็นปีแรกที่จัดการประกวดอันนี้
พอมาทำปีแรกปั๊บก็กลายเป็นคนมือไม่ถึง

มิสโคลัมเบียเนี่ยนอกจากจะเสียใจแล้วยังต้องอับอาย
เหมือนกับถูกลากมาตบกลางจักรวาลเลย
เหมือนกับเป็นตราบาปไปตลอดชีวิตของเธอเลย

ทุกครั้งที่มีการพูดถึงการประกวดนางงาม
ถ้าพี่เป็นกองเชียร์ของมิสโคลัมเบียเหรอ
รองเท้ากี่คู่กี่คู่พี่ก็จะต้องคว่างขึ้นไป
คุณประเสริฐนี่เป็นผู้สันทัดกรณีจริงๆ แล้วก็วิเคราะห์ได้หลายมุมนะฮะ